สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ประเทศไทยของเราพุ่งแตะ สี่สิบ องศานะคะ
หลังจากนี้เราพบว่ามรสุมฝนประจำฤดูของเรานะคะ
จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ทั่วทั้งประเทศไทยของเรามีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเอง

จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ

ฝนตกช่วงแรกเนี่ยต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง

อุณหภูมิความร้อนเนี่ยก็ค่อยเริ่มลดลงค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ

สูงสุดถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิสบายไม่ร้อนมากค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ฝนกลับมาเยอะทั้งสองฝั่งค่ะ
ฝั่งอันดามันมีฝนมากกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ราวร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมอย่าลืมเตรียมตัวรับมือกับฝนได้เลยค่ะ
วันนี้ไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชม
ฉันเห็นภาพแล้วรู้สึกว่าใจหายมากเลยจริง
เพราะว่าจากที่มีน้ำใสไหลเย็นนะคะ
ตอนนี้สหรัฐอเมริกาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
น้ำเนี่ยลดลงไปกว่าครึ่งนะคะต้องเผชิญกับภัยแรงค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งภัยแรงในครั้งนี้มาเร็วกว่าปกติค่ะ
เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูแรงนะคะ
อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ
แต่ว่าภัยแรงมาเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ